คุณผู้ชมคะมีแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
เหตุการณ์นี้บนเฮลิคอปเตอร์มีผู้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ห้าคน

นักบินและนักบินผู้ช่วยหญิงนั้นเขาเป็นคู่รักกัน
นี่คือห้าคนที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ที่ตกนะคะ

อีกสองคนก็เป็นชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักบินกับผู้ช่วยนักบิน
อืม คุณผู้ชมคะแล้วก็ล่าสุดค่ะ
ทางครอบครัวของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ในเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษนะคะ
มีภรรยาลูกชายและลูกสาวค่ะ
ภรรยาก็คือนางเอ็มออนศรีวัฒนประภา

นะคะ นายอภิเชษศรีวัฒนประภาคุณอรุณรุ่งศรีวัฒนประภา

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมเดินทางไปด้วย
เนี่ยค่ะก็เป็นจุดที่มีการแสดงความเคารพต่อรูปถ่าย
ของเจ้าสัววิชัยนะคะเป็นจุดที่มีการร่วมไว้อาลัย

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าซึ่งคนไปร่วมไว้อะไรกันเยอะมากนะคะ
ก็ทันทีหลังจากที่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางอังกฤษเนี่ย
ตรงกับช่วงสายของอังกฤษนะคะ
แฟนฟุตบอลก็ทยอยไปจุดเทียน
มีการนำช่อดอกไม้ผ้าพันคอ
แข่งขันที่มีสัญลักษณ์ของเลสเตอร์ค่ะ

เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเจ้าสัววิชัย

ส่วนเจ้าหน้าที่สโมสรก็มีการนำภาพ
ของเจ้าสัววิชัยมาตั้งบริเวณกำแพงสนาม

เพราะว่าเจ้าสัววิชัยคือผู้ที่มาสร้างประวัติศาสตร์
นำเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกครั้งแรกของสโมสร

ร่วมแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยนะคะ
ของเจ้าชายวิลเลี่ยมส์ในยุคแห่งเคมบริดจ์
เสียพระไทยหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิต
ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกด้านนอกสนามคิงพาวเวอร์แถลงการระบุว่าพระองค์ขอแสดงความห่วงใยไปยังครอบครัวและเพื่อนของนายวิชัยรวมทั้งผู้เสียชีวิตจาก
เหตุการณ์ในครั้งนี้ พระองค์ทรงโชคดีที่ทรงเป็นพระสหายกับนายวิชัย นายวิชัยเป็นนักธุรกิจที่อุทิศตนทำงานเพื่อครอบครัว
รวมทั้งยังให้ความช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณกุศลเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนวงการฟุตบอล
จนนำเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบ
และสร้างแรงบันดาลใจให้กับสโมสรฟุตบอลทั่วโลก นายวิชัยจะถูกระลึกถึงจากแฟนฟุตบอล
และทุกคนที่โชคดีที่มีโอกาสรู้จักกับนายวิชัย
นี่คือแถลงการจากสำนักพระราชวังของอังกฤษนะคะ
ผู้นำทีมไปสู่แชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง

ครับ เจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภาเนี่ยอายุเพิ่งหกสิบ นะฮะแล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ค่ะ
แง่ของธุรกิจเยอะมากนะครับ
แล้วก็ไปซื้อสโมสรฟุตบอลที่อังกฤษด้วยที่เบลเยี่ยมด้วยนะครับ

ซึ่งนอกเหนือจากเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ
เป็นผู้ที่ช่วยเหลืองานด้านการกุศลเยอะมากนะคะ
ในประเทศไทยแล้วก็ที่อังกฤษเองค่ะ
คนที่เลสเตอร์เนี่ยชื่นชมยกย่องมากช่วยเหลือเรื่องของการศึกษาเรื่องของโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ถ้าดูจากรายชื่อของผู้เสียชีวิตตกลงที่ยืนยันแน่ชัดณขณะนี้ก็คือห้าคนนะฮะ
เสียชีวิตห้าศพด้วยกันไม่ใช่แปดนะครับ
แล้วตอนแรกมีข่าวว่า หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ขึ้นฮอไปกับคุณวิชัยเนี่ยมีลูกสาวด้วย
ซึ่งลูกสาวก็ยืนยันแล้วว่าอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้ไปนะฮะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสื่อต่างชาติไปเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ลักษณะหรือว่าอายุอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาว ของคุณวิชัยเป็นรุ่นลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ตกลงผู้หญิงคนนั้นก็คือ คุณจุ๋มนุสราสุกหน้าไม้นะครับหรือว่าซาร่านุสราคนนี้ฮะ อายุสามสิบสองปีเท่านั้นเอง ค่ะ
ถ้าท่านยังจำกันได้และคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ย คุณจุ๋มนุสราสุขหน้าไม้ที่เสียชีวิตจากเหตุฮอตกในครั้งนี้ด้วย
เคยเป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะแล้วปีนั้นก็คว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนด้วย
หลังจากนั้นก็เข้าไปเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดนะฮะ เล่นละครหลายเรื่องครับทองเก้าปิ่นมุกชุมแพนะ
แล้วก็หันมาทำธุรกิจนะครับ ก็มีแสดงรับเชิญบ้างบางเรื่องนะครับ
ก็จะดูแลงานด้านประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ

เดินทางไปที่ไหนก็จะไปเป็นทีมสตาฟ
คอยดูแลงานต่างให้ด้วยนะครับ
คือพอทราบข่าวว่า
คุณจุ๋มนุษราสุกหน้าไม้เสียชีวิตด้วย

แสดงความอาลัยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็มีการไปดูโพสต์ต่างของเธอก่อนที่จะประสบเหตุ

อย่างเช่นภาพการไปชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ

รวมถึงคลิปล่าสุดที่ลงไว้ในไอจี
คลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับที่คุณจุ๋มลงไว้นะครับ

ส่วนนักบินและนักบินผู้ช่วยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะ

บี บี ซี ได้นำเสนอเรื่องราวนี้นะคะ
เอริก สวาเฟอร์ นักบินที่ หนึ่ง อีวาเบล่า เลโชวิช นักบินที่ สอง หรือว่านักบินผู้ช่วย เขาเป็นคู่รักกันค่ะ ทั้งคู่เรียนหลักส
บินด้วยกันทำงานด้วยกันเพราะตั้งใจจะเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกไปด้วยกัน
ไปยังสถานที่ต่างๆที่สวยงามด้วยกัน นักบินก็คือเอริก สวาเฟอร์เนี่ยนะคะ ครับ
พยายามบังคับเครื่องบินให้ออกจากสนาม คิงพาวเวอร์ ออกไปประมาณ สองร้อย เมตร
ไปตกในลานจอดรถ ถ้าหากว่าเครื่องหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
ตกในสนามหรือว่าในย่านชุมชนอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงกว่านี้นะคะ
เขาโพสต์ว่าการที่นักบินพยายามขับเลี่ยง
ให้เฮลิคอปเตอร์ไปตกในบริเวณที่มีผู้คนอยู่เป็นจำนวนมาก
และพาเครื่องไปตกบริเวณลานจอดรถได้
แสดงให้เห็นถึงจิตสำนึกที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่น
ทั้งที่ไม่สามารถควบคุมเครื่องได้
และรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตาย
ถือว่านักบินในเหตุการณ์นี้คือฮีโร่ค่ะ
โอ้โหเพราะว่าบอลเพิ่งเลิกสักชั่วโมงเดียว

ยังเยอะอยู่ถ้าไปตกจุดอื่นที่คนยังเยอะเนี่ย

มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน
บอกว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ย
มีระบบเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนมากนะคะ
ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินโดยสารดังนั้น
โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดก็มีโอกาสได้มากกว่า
สำหรับเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดเหตุ
เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบสองเครื่องยนต์

อกจากนี้ยังมีชุดเกียร์สำรอง
ที่จะทำหน้าที่ควบคุมเครื่องยนต์ใบพัดส่วนหาง
จากข้อมูลที่ออกมาระบุว่า
ใบพัดส่วนหางนี่แหละค่ะไม่ทำงาน
ทำให้เฮลิคอปเตอร์หมุนกลางอากาศ
จนทำให้ยากที่จะควบคุม

ให้ไปตกในที่ที่ไม่มีคนนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยคิดเป็นเงินไทยสองร้อยแปดสิบล้าน
ไม่เคยมีประวัติเกิดอุบัติเหตุมาก่อนสำหรับรุ่นนี้นะคะ
ก็เพิ่งผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องบินขนส่งของนักธุรกิจ
เมื่อปีห้าแปดนะ คุณวิชัยซื้อมาสองลำนะครับ
แล้วก็จะใช้เวลาที่ไปที่อังกฤษ
เพราะว่าเวลาไปดูบอลเนี่ยไปดูที่เมืองเลสเตอร์
แต่ว่าพักอยู่ที่ลอนดอนของอังกฤษ

ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวแบบนี้นะครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อทีมฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้
ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเนี่ย
คนที่เมืองเลสเตอร์รักคุณวิชัยมาก
เพราะว่าเป็นคนไทยนักธุรกิจไทยที่มาซื้อสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นของเขา
สโมสรฟุตบอลเก่าแก่ของอังกฤษ
แต่พิสูจน์ให้เห็นว่ามาซื้อเนี่ยเพราะรักและทุ่มเทรักฟุตบอลจริง
ไม่ใช่เหมือนกับนักธุรกิจรวยที่มาซื้อแล้วก็พอทำกำไรได้ก็ขาย

มีการเปิดเผยประวัตินะฮะเกี่ยวกับการเข้ามาซื้อสโมสรเลสเตอร์ของคุณวิชัยนะครับ
ที่อ้างอิงจากสำนักพิมพ์อบุ๊กนะครับที่เขียนโดยเบลจิรเดชโอภาสพันวงศ์นะครับ
เผยแพร่ข้อมูลบอกว่าคุณวิชัยไม่เคยมีความผูกพันอะไรกับเลสเตอร์ซิตี้มาก่อนนะ
ถ้าถามว่าชอบฟุตบอลแล้วก็ชอบพรีเมอร์ลีกเนี่ยจริง
แต่ทีมแรกที่เขาเชียร์และสนับสนุนเป็นการส่วนตัวมากเลยก็คือเชลซีนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในพรีเมอร์ลีกของอังกฤษนี่แหละเป็นสโมสรดังเลยล่ะ
แต่มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณวิชัยเปลี่ยนความคิดของตัวเองกับเชลซี
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจร่างกายอย่างเข้มงวดก่อนเข้าสนาม
ครอบครัวศรีวัฒนประภาก็มาสนามหมดแล้วเหลือคุณวิชัยเดินรั้งท้าย
จังหวะตรวจร่างกายเจ้าหน้าที่สนามเกือบเอาเครื่องสแกนกระแทกเข้าที่คาง
คุณวิชัยก็เอามือปัด กาดสนามเชลซีก็ไม่พอใจก็มีการตอบโต้กันจนมีเรื่องราวใหญ่โต
ทำไมกาดมาทำแบบนี้กับเขาตรวจดีไม่ว่าแต่ทำเขาเจ็บตัวไม่ขอโทษ
ยังหาว่าเขาผิดอีกแบบนี้ไม่โอเคส่งจดหมายตำหนิไปยังสโมสรเชลซีเลยนะ
คุณต้อมอายวัฒน์บอกว่าวันหนึ่งเราจะซื้อทีมแล้วเอามาสู้กับเชลซีให้ได้
กาลเวลาผ่านมา สอง ปีหลังจากนั้น มีสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ติดต่อมาทางกลุ่ม King Power
ขอสปอนเซอร์ คุณวิชัยกับลูกชายไปถึงสนาม
ทีแรกจะไปคุยเรื่องขอสปอนเซอร์ตอนนั้นอยู่แชมป์เป็นชิปนะลองจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงสนาม คุณวิชัยเห็นสีของสโมสรเลสเตอร์ที่เป็นโทนสีน้ำเงิน
สีเดียวกับคิงพาเวอร์ โอ้โห ลูกชายของคุณวิชัยบอกว่า
คุณพ่อเนี่ยบอกว่าคือมันเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เห็นว่า
มันลงตัวมันเข้ากันได้ แทนที่ตอนนั้นเจ้าของสโมสรคือมิลานมันดาริช
ที่จะขอให้มาซื้อสปอนเซอร์ทำป๊อปอัพมาว่าเอามาติดที่หน้าอกเสื้อเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะอืมๆ
คุณวิชัยถามไม่ได้ถามเรื่องเรื่องสปอนเซอร์เลยนะถามว่ายูขายทีมไหม โอ้
มิลานมันนาริสบอกว่าขายค่ะก็ตกลงซื้อขายกัน
ซื้อมา สี่สิบ ล้านปอนด์ตอนนั้น คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้าน
ฟังคุณวิชัยที่เคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับที่รักฟุตบอลชอบฟุตบอล
หรือที่ยังไม่เคยชอบฟุตบอลมาดูแล้วเนี่ยเกิดการชอบ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นของผม
เป็นของคนไทยทั้งประเทศวันนี้
ผมได้พยายามบอกไปตลอด
ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างประเทศก็ดีหรือที่ไหนก็ดี
เรามีกองเชียร์ที่เป็นชาวไทยเนี่ยเชียร์เราอยู่เนี่ยอีกมากมายเลย
ถึงแม้ท่านจะมีทีมในดวงใจของท่านอยู่แล้ว
แล้วก็ช่วยกันเชียร์ครับเพราะว่าก็การเชียร์หรือการให้กำลังใจ
นี่คือสิ่งที่คุณวิชัยได้พูดแล้วก็ฝากฝังเอาไว้
ค่ะ วันหนึ่งเราจะซื้อทีมแล้วเอามาสู้เชลซีให้ได้
จากที่พูดวันนั้นผ่านไปสิบเอ็ดปีทำได้จริง
ถูกต้องค่ะแล้วนัดที่เป็นนัดสุดท้ายของฤดูการที่คว้าแชมป์นะ ค่ะ

บรรยากาศตรงนั้นเนี่ยไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไงเลยนะคะ
ก็เป็นเทพนิยายของจิ้งจอกรองบ่อน
ก็คือจิ้งจอกสีน้ำเงินใช่ไหม
จากจิ้งจอกรองบ่อนอยู่ทีม ล่างลีกลองเนี่ยตอนนี้กลายเป็นจิ้งจอกสยาม
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ครับ